ภรรยาออกมาวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

แล้วก็หายไปในน่านน้ำมาเลเซีย

ยังคงไร้วี่แววอยู่ค่ะ

เดินทางไปที่หมู่สี่ตำบลนาหมื่นศรี

เพื่อพบกับนางปริยาสุวรรณวัฒน์

ที่เดินทางออกจากบ้านไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน
ที่ผ่านมาเพื่อไปทำงานบนเรือประมง

ตั้งแต่วันที่ แปด พฤษภาคม
ครอบครัวได้รับแจ้งจากญาติของไตเรือลำที่นายวีระไปทำงานนะคะว่า
เรือเนี่ยโดนพายุแล้วก็ล่มกลางทะเล สูญหายไปบริเวณทิศตะวันตกของเกาะลังกาวี
ในประเทศมาเลเซียเหตุการณ์นั้นทำให้ลูกเรือสี่คน
หนึ่งในนั้นคือนายวีระสูญหายขณะออกเรือแล้วยังหาไม่พบซึ่งคาดว่าน่าจะเสียชีวิตค่ะ
นางปริยาภรรยาเนี่ยเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยนะคะบอกว่ารู้ข่าวก็ตกใจทำอะไรไม่ถูก
โทรมาหาครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่สี่พฤษภาคมที่ผ่านมาจากนั้นติดต่อไม่ได้
ผ่านมากว่าหนึ่งเดือนแล้วลูกตัวเธอและญาติพยายามทำทุกวิถีทาง
เพื่อให้หน่วยงานช่วยค้นหาสามีแม้ว่าจะกลับมาในสภาพใดก็ตาม
ขอให้ได้กลับคืนมาก็พอค่ะ
สาวของนายวีระก็บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยครอบครัวได้รับแจ้งนะคะ
ว่าพบร่างของลูกเรือแล้วสี่คน
แต่ทีนี้พอตรวจสอบไปจริงกลับได้รับแจ้งว่าเจอแค่หนึ่งคนเท่านั้น

เพราะว่าหลักฐานบางอย่างที่ครอบครัวได้รับมีหลายอย่างน่าสงสัย
ซึ่งทำให้คิดได้ว่าพ่อของพวกเขาเนี่ยอาจจะได้รับอันตราย
หรือถูกฆาตกรรมหรือไม่ค่ะ
มากนะครับเพราะว่า วันที่สี่อะยังยังคุยกับพออยู่เลยอะครับเพราะว่าตึงพอไปเช็คพิกัดสัญญาณซิมพออยู่ฝั่งไทยอะครับอยู่ที่สตูลตึงพอ พอวันที่ห้าเออนายบอยอันเขาก็บอกว่าวันที่ห้านั้น คือเรือล้อมเรือหายไปเลยแต่เรือที่หายอัน
คือโยเตเดิมเขาบอกว่าโยเตเดิมแล้วทำไมก็ถึงไม่เจออะไรแบบนั้นเลยวันแรกที่ก็อ่านก่อนก็ติดต่อญาติมา

ตอนนี้ก็อยากให้มีความกระจ่างเกี่ยวกับเรื่องปอนะครับ

ขอให้หน่วยงานต่างช่วยปอกับ
มาไม่ว่าได้แบบไหนหลับได้หมดครับแต่ขอให้กลับมา ค่ะตอนนี้ในใจลึกๆของครอบครัวสุวรรณวัฒน์เนี่ย
หวังว่าผู้เป็นสามีผู้เป็นพ่อที่เป็นเสาหลักของบ้านเนี่ย
จะยังคงมีชีวิตอยู่นะคะตราบใดที่ยังไม่เห็นศพพร้อมทั้งอยากให้หน่วยงานใน
ช่วยตามหาให้หน่อยเพราะนี่ก็ผ่านมากว่าหนึ่งเดือนแล้วก็ยังไม่ได้รับข่าวคราวใดๆเลยนะคะ ส่วน